เช่นเดียวกับคู่นี้นะคะต้องบอกว่าโอ้โหแฟนคลับนี่ลุ้นมากจริงค่ะ
สำหรับคู่ของโตโน่แล้วก็นิชา เออเขาลุ้นนะคู่นี้
ที่เราได้เห็นภาพกันนะคะโอ้โหภาพสวีทเยอะมากค่ะ

ซึ่งนะคะเมื่อวานนี้เราเจอคุณโตโน่ค่ะ
ก็ต้องถามถึงโมเมนต์ประทับใจในวันสำคัญของน้องสาวคนพิเศษกันสักหน่อยนะคะ
โตโน่บอกว่าผมซื้อหมวกไหมพรมเป็นของขวัญ

เปล่าครับผมเห็นแล้วก็นึกถึงน้อง
เห็นแล้วก็นึกถึงน้องน่ารักเหมือนไหมพรม

ส่วนที่คุณแม่โพสต์นะคะเหมือนจองฝ่ายหญิงว่า
ต่อไปนี้อยากให้เป็นปริญญาใจ

โอ้โหเขินหน้าแดงกล่ำเลยล่ะค่ะ

จะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

ก็ถือว่าเข้มใช้ได้เลยครับ

ครับแต่ว่าก็คุณแม่ครับ

ยังต้องเรียนมีปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่

จะจบหรือยัง

ผมว่าเราน่าจะพอได้แล้วนะครับ

เพิ่งเห็นโตโน่ไปไม่เป็นก็ตอนนี้แหละ
โตโน่ชื่ออะไรนะ เออแม่น้อย คุณแม่ชื่อแม่น้อย

คุณผู้ชมค่ะก็คงจะแบบเอ็นดูแหละนะคะ
คุณผู้ชมก็เราลุ้นกันต่อไปสำหรับคู่นี้นะคะ